คุณผู้ชมคะตอนนี้ในโลกโซเทียลมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันที่จังหวัดภูเก็ต
มีคนหนึ่งขับรถเก่งเข้าไปจะเติมน้ำมัน
แน่นอนพอเราจะเติมน้ำมันก็ต้องดับเครื่องห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ
เด็กปั๊มเขาเลยมาเตือนบอกว่าให้ดับเครื่องนะก่อนจะเติมน้ำมัน
เขาไม่ยอมฟังเขาไม่ดับเด็กปั๊มก็เลยไม่ยอมเติมให้
สุดท้ายคนขับรถคนนี้ลงจากรถมาถีบเด็กปั๊ม

ถีบเด็กปั๊มเลยคุณผู้ชมลองไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม คือนาทีที่คนขับรถลงไปจากรถ
แล้วก็ใช้เท้าถีบพนักงานบริการปั๊มน้ำมัน
เนื่องจากว่าไม่พอใจที่พนักงานเขาบอกว่าให้ดับเครื่องยนต์นะ
ก่อนที่จะเติมน้ำมันเขาไม่พอใจเขาลงจากรถไปแบบนี้เลยนะคะ
โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดเป็นสามไฟล์กับหนึ่งภาพนิ่งนะคะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์รถเก๋งขับไปจอดภายในปั๊มเพื่อเติมน้ำมันแต่ไม่ยอมดับเครื่อง
เด็กปั๊มเขาเลยบอกว่าให้ดับเครื่องนะถ้าไม่ดับเครื่องไม่เติมให้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนขับรถก็ขับรถวนกลับไปหาที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปจอดนะ
เดินลงไปหาเด็กปั๊มที่กำลังให้บริการรถอีกคันหนึ่งอยู่
เขากำลังทำงานอยู่ด้วยนะ แล้วก็ไปถีบเขาอะ ถีบแล้วก็กระทืบลงบนหลังเลยนะคะ อืม โอ้โห
คือถีบจากข้างหลังแล้วก็กระทืบหลัง จนทำให้คางของพนักงานหรือว่าเด็กปั๊มคนนี้เนี่ย ค่ะ
ไปกระแทกกับรถที่เขากำลังเติมเติมน้ำมันให้อยู่อะ หลังจากนั้นคนก่อเหตุก็เดินกลับขึ้นรถตัวเอง อืม

คนที่ดูคลิปนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเขาก็โอ้โหไม่เหลือวิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คือทะเบียนสวยอะ ทะเบียนสวยนี่ก็ต้องเป็นคนมีสตังค์พอสมควรนะ เขา
ก็เลยแบบอยากเห็นจริงเลยว่าหน้าตาคนขับเป็นยังไง
เพราะว่าในคลิปอาจจะเห็นหน้าไม่ชัดนะคะเป็นมืด
แต่ว่าเขาระบุวันเวลาในคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พฤศจิกายน สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันชิโนเทล
ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ
น่าตกใจนะคะเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งขึ้น
พนักงานไปบอกให้ย้ายที่ก็ลงมาต่อยพนักงาน
คราวนี้เข้าไปปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันไม่ยอมดับเครื่อง
พนักงานบอกให้ดับเครื่องไม่ยอมดับ

คือจริงแล้วมันเป็นกฎระเบียบข้อบังคับที่
คนขับรถควรจะต้องทราบแล้วก็ต้องทำตาม
เรานำเสนอ ข่าวไปแล้วล่ะ ว่าเป็นสิทธิ์ของเด็กปั๊ม เรื่อง อืม

เราเคยนำเสนอไปจริงรถจักรยานยนต์ไม่ดับเครื่อง
แล้วก็ระเบิดขึ้นมาหรือบางคนใช้โทรศัพท์มือถือ
มันอันตรายถึงชีวิตและชีวิตตัวคุณเองด้วยนะ
แล้วไม่ใช่คุณคนเดียวนะคนในปั๊มอีกหลายคนนะ
เขาต้องมาเสี่ยงกับคุณคนเดียวที่ไม่ยอมดับเครื่องเนี่ยมันไม่ใช่
อันนี้เดี๋ยวทางตำรวจน่าจะต้องมีมาตรการในการจัดการนะคะ